ความคืบหน้าต่อเนื่องจากเหตุการณ์โหดเยี่ยมอุกอาจที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง
อายุยี่สิบสามปีก็คือน้องเต้ย

อาศัยอยู่คนเดียวในห้องพักที่คอนโดแถวสมุทรปราการนะฮะ
สุดท้ายถูกคนร้ายที่เป็นเพื่อนร่วมคอนโดเนี่ย
บุกเข้าไปในห้องจะชิงทรัพย์ผู้ต้องหาอ้างนะแล้ว
ก็แทงเขาจนเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ครอบครัวของน้องเต้ยเดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ห้องที่เกิดเหตุ

เพื่อเชิญดวงวิญญาณไปที่วัดที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลกันอยู่นะครับ

คือน้องเต้ยเนี่ยครอบครัวอยู่ทางฝั่งจังหวัดพิจิตรนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดพระงามที่นครปฐม
นี่คือห้องพักที่สมุทรปราการนะครับเธออาศัยอยู่ที่คอนโด
อยู่บนชั้นเจ็ดอยู่คนเดียวนะฮะก็ตามคดีที่ท่านตามกันมาสองวันนั่นแหละครับ
น้องเต้ยคือนางสาวอินทุออนกอหารอายุยี่สิบสาม
คุณพ่อบุญธรรมแล้วก็ญาติญาติเนี่ยนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ห้องพักชั้นเจ็ดนะฮะ
จุดทูบเก้าดอกทำพิธีเปิดทางกรวดน้ำ
จุดทูบหนึ่งดอกเรียกวิญญาณของน้องเต้ยไปที่วัดพระงามที่จังหวัดนครปฐม
คุณพ่อของน้องเต้ยบอกว่าได้คุยกับลูกสาวล่าสุดเนี่ย
คือเมื่อสามวันก่อนเกิดเหตุ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ช่วงค่ำ
ก็คือคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบห้านะฮะเพราะฉะนั้นคุณพ่อ
ก็ได้คุยกับน้องเต้ยประมาณวันพุธพฤหัสสัปดาห์ที่แล้ว
พ่อบอกว่าน้องเต้ยเนี่ยบอกว่าที่ห้องถูกโจรงัดกำลังจะซ่อมประตู
นี่วันนั้นน้องเต้ยเล่าให้ฟังนะฮะ
แล้วก็บอกว่าที่โรงงานเนี่ย
จะหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ได้หยุดงานสามวัน
เดี๋ยวจะกลับไปบ้านไปหาครอบครัวที่พิจิตร
แต่ก็มาเกิดเหตุร้ายขึ้นซะก่อน
คือที่ผ่านมาน้องเต้ยมาทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ
จะคุยคือน้องเต้ยมีลูกชายนะฮะ

คุณพ่อบอกว่าจะคุยผ่านทางโทรศัพท์นะ

ล่าสุดน้องเต้ยยังสัญญาอยู่กับลูกชายนะ
บอกว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่จะกลับไปหา

เมื่อวานนี้เนี่ยคุณพ่อบอกว่าหลานชายเนี่ยยังบอกเลย
คือน้องเต้ยนี่รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระงามที่นครปฐมแล้วนะฮะ
แต่หลานชายเนี่ยก็คือลูกชายน้องเต้ยเนี่ย

บอกแม่หนูยังไม่ตายนะ
ตาบอกตาก็พยายามจะอธิบายให้หลานฟัง
ว่าคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แต่หลานก็เด็กเหลือเกินอายุเพิ่งสี่ขวบ

หลานก็คอยถามว่าแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
ก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยชี้ไปที่โรงศพนะฮะ
ลูกชายน้องเต้ยก็บอกว่าอยู่ในกล่องใช่ไหม
ประมาณอย่างนี้จะไปขอเปิดกล่องดูหน้าแม่
เมื่อคืนนี้น้องเต้ยมาเข้าฝันคุณแม่นะครับ

แล้วตอนนี้เจ็บที่หน้าอกมากหายใจไม่ออก

ต้องขอบคุณตำรวจนะครับที่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
ขอให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
เพราะเกรงว่าหากพ้นโทษออกมาจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
เมื่อคืนเขาก็บอกว่าแม่เขาไม่ตาย

แบบว่าเขาบอกแม่เขานอนอยู่ในในกล่อง
เขาจะเขาจะงัดกล่องออกมาดูพ่อบอกว่างัดไม่ได้แม่ตายแล้ว
เขาเล่าให้ฟังว่ามีคนมางัดห้องเขา
เขาไปทำงานนะมันเอาไอ้เหล็กเข้าไปงัด
อยู่ในลูกบิดแล้วมันหักนะ

หารเลยครับอย่างนี้สังคมคงอภัยให้ไม่ได้อะ
เพราะว่าถ้าเกิดอภัยให้ได้แล้ว

มันจะมีนั่นไปเรื่อย
หลังจากที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเพื่อนร่วมคอนโดอยู่ห้องตรงข้ามกับห้องของน้องเต้ยเลยนะฮะ
นี่คือคุณนัทธวุฒินะฮะอยู่ห้องตรงข้ามเลย
สองที่เห็นเนี่ยคือนำเงินจำนวนหนึ่งที่ไปออกรายการ
กับพี่หนุ่มกัญชัยรายการโหนกระแส
แล้วเขาก็มีค่าออกรายการอะไรให้กับแขกรับเชิญเนี่ยนะฮะ
นำมามอบให้กับคุณพ่อของน้องเต้ย

แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายของน้องเต้ย
คุณนัทธวุฒิบอกว่าที่นำเงินมามอบให้กับ คุณพ่อของน้องเต้ยเนี่ย
เพราะถือว่าเงินจำนวนนี้ได้มาจากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสียของน้องเต้ย
ขณะที่ตอนที่เกิดเหตุคืนยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากน้องเต้ย
แต่ออกมาช่วยกันไม่ทันจริงนะ
แต่เขาก็ช่วยเต็มที่ก็คือช่วยเป็นพยานช่วยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
แล้วยังเตรียมนำเงินอีกส่วนหนึ่งไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องเต้ยด้วย
คุณนัทธวุฒิบอกว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเขายอมรับเลยว่าเขายังสลดใจมาก
เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วัน แล้วห้องของเขาเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องของคุณน้องเต้ยเลย ค่ะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยตัวคุณนัทธวุฒิกับแฟนสาวเนี่ยต้องขึ้นไปนอนห้องเพื่อนที่อยู่ชั้นแปดนะฮะ
ไม่กล้านอนที่ห้องที่ชั้นเจ็ดนะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะย้ายออกจากคอนโดแห่งนี้แล้วนะครับ อืม ค่ะ
เงินส่วนนั้นก็คือมันมาจากของเหตุการณ์ของน้องเขาผมก็อยากเอาช่วยเหลือทางน้องเขาไป
อยากให้เก็บไว้เป็นเป็นทุนการศึกษาของลูกเขาอาจจะไม่ได้มากมายแต่ก็ขอให้ได้ช่วยเพราะว่า ทางผมก็ช่วยอย่างเต็มที่จริงๆ
เรื่องทางคดีแล้วก็เพราะว่าตอนที่เขาเกิดเหตุทางผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ก็อยากจะช่วยในทางเรื่องของคดีมากกว่าและเรื่องของการช่วยเหลือเล็กน้อยนะครับผม
เราได้คุยกับแม่บ้านประจำคอนโดนะครับท่านผู้ชมครับ คอนโดมิเนียมที่บางพลีสมุทรปราการเนี่ยฮะ
แม่บ้านก็คือคุณพี่หนูพินนะฮะอายุห้าสิบปี แม่บ้านประจำคอนโดบอกว่าวันนี้ภรรยาแล้วก็แม่ของผู้ต้องหาก็คือนายณัฐชัย
เก็บข้าวเก็บของย้ายออกจากคอนโดแล้วนะฮะ คือเมียของผู้ต้องหานี่เขาเพิ่งคลอดลูกลูกเพิ่งอายุสิบห้าเดือนเองนะ
แล้วคุณแม่เนี่ยเขาก็มาช่วยดูแลหลานด้วย เนี่ยเก็บข้าวเก็บของออกไปแล้ว มีพี่สาวนั่งรถแท็กซี่มารับ ภรรยาก็อุ้มลูกวัยสิบห้าวันขออภัยไม่ใช่สิบห้าเดือนวัย
วันออกจากตึกไปนะมีกระเป๋าข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวเล็กน้อย อาจจะไปอยู่บ้านญาติชั่ว
คราวก่อนหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้ผ่านขั้นตอน
เรื่องการทำเรื่องย้ายออกอย่างเป็นทางการก็คงจะออกไปก่อน
ก็มีการพยักหน้าทักทายตอนที่เจอกันเล็กน้อย
แม่บ้านที่คอนโดบอกว่าแม่ของนายนัทชัยผู้ต้องหาเนี่ย
มาอยู่ที่คอนโดนะเพราะว่ามาช่วยดูหลาน
หลานเพิ่งคลอดได้แค่ไม่กี่วันส่วนผู้ต้องหากับภรรยา
เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสามเดือน
แม่บ้านของคอนโดแห่งนี้บอกกับเรานะครับบอกว่าตัวเธอเนี่ย
เคยเจอกับผู้ต้องหาแล้วก็ภรรยาบ้างแต่ไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรกัน
หลังเกิดเหตุการณ์เหตุนี้ขึ้นเนี่ย
เธอบอกเธอไม่กลัวหรอกเรื่องผีสางแต่ตอนนี้มันรู้สึก
ในเชิงหวาดภาวะมากกว่าเพราะในคอนโดไม่เคยมีเหตุการณ์
ลักษณะคดีทำร้ายฆาตกรรมอะไรอย่างนี้มาก่อน
รู้สึกสงสารน้องเต้ยมากสงสารครอบครัวของ
ผู้ต้องหาด้วยเพราะว่ากลายเป็นว่าโอ้โห
มีลูกเล็กสิบห้าวันต้องเดือดร้อนกันไปหมด ส่วนตัวเธอเอง
ก็ต้องทำงานที่นี่ต่อไปแต่ก็คงต้องระวังตัวมากขึ้น
มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาเคาะห้องอย่างเงี้ยเคยเจอเหมือนกันแล้วก็ออกมาดู
แต่ก็ไม่มีอะไรไม่มีใคร ก็เข้าใจว่ามีลูกชายกลับมาหรือเปล่า
มาเคาะห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ไม่มีไม่มีคน
เห็นภาพของน้องแล้วก็สงสารหดหูใจเนอะว่า มันคือมันอยู่อยู่ยากเหมือนกันใน
ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันคือแบบคนคนมันเยอะจำนวนเยอะอะเนาะ
ระวังตัวยากก็ได้แต่แบบว่าสงสารน้อง
ก็เลยย้อนมาคิดตัวดูตัวเองว่าแบบ คือเราต้องระวังตัวมากกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของความปลอดภัย คืนนั้นที่ปิดคอนโดกันตามหาคนร้ายฮะคืนยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ มีคนที่อยู่ในคอนโดเนี่ยช่วยให้เบาะแสกับตำรวจนะฮะ จนนำไปสู่การจับกุมตัวนายณัฐชัยผู้ต้องหาได้นะครับ คุณธงชัยเนี่ยเขาอยู่ชั้น ค่ะ
ห้านะคอนโดเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนชั้นเจ็ดของอาคาร บี สอง ชั้นห้าก็อย่างที่ทราบ มันมีห้องร้างอยู่ห้องนึงนะเป็นห้องที่แบบ
ผู้ต้องหานี่มามั่วสุมอยู่เลยตรงนี้นะครับ
คุณทงชัยเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุตอนกลางวันเนี่ยเห็นผู้ต้องหาคือนายนัทชัย
มานั่งอยู่ตรงบันไดหนีไฟชั้นห้านะ
คาดว่าคงไปนั่งเสพยาเสพติดตรงนั้นแต่ห้องผู้ต้องหาเนี่ยเขาอยู่ชั้นสาม
คงไม่กล้าเสพยงเสพยาหรือว่าดื่มเหล้าดื่มเบียอะไรที่ห้องตัวเอง
อยู่ตรงบันไดหนีไฟชั้นห้าจากนั้นเนี่ย เห็นว่าพยายามจะไปงัดห้องลูกบ้าน
ห้องหนึ่งด้วยนะที่อยู่ติดกับห้องร้างอะ เป็นห้องที่นายชัยเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
หลังจากก่อเหตุห้องร้าง พอตัวของคุณทงชัยมาเห็น ผู้ต้องหาก็นิ่งแล้วตอนนั้น
พยายามจะไปหลบหลังประตู พอจ้องมองไปปรากฏว่าผู้ต้องหาเดินออกมานะ
แล้วก็มาเจอกันที่หน้าลิฟต์ มีการจ้องตากันนายนัทชัยหลบสายตาแล้วไปยืนอยู่ตรงระเบียง
ตอนนั้นยังแปลกใจว่าทำไมมายืนวนเวียนอยู่ที่ชั้นห้าทั้งที่ห้องของเขาเนี่ยอยู่ชั้น
นะพ่อ ตำรวจเนี่ยเคาะลูกบ้านทุกห้องเพื่อตรวจสอบนะ คุณธงชัยก็เลยเอาข้อมูลทั้งหมดไปเล่าให้ตำรวจฟัง
ว่าเนี่ยเจอคนนึงนะมันแปลกนะมันอยู่แถวนี้แถวนี้ จนกระทั่งตำรวจเนี่ยไปที่ห้องที่ชั้นสามของนายณัฐชัย
แล้วก็เอาตัวมาสอบปากคำก็เหมือนเมื่อวานใช่ไหม ค่ะ
ที่ไปเรียกแล้วก็เนี่ยเห็นที่นิ้วเอ๊ะทำไมมีรอยแผล
ใช่แล้วก็ดูมีพิรุธมากเพิ่งจะอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวอะไรแบบ
ใช่เพราะว่าผู้ต้องหาบอกว่าที่รับสารภาพนะ
บุกเข้าไปในห้องน้องเต้ย แล้วพอน้องเต้ยเขากลับเข้ามาเนี่ย
ออกไม่ทันก็เลยไปหลบในห้องน้ำ รออยู่ยี่สิบนาทีตัดสินใจวิ่งออกมาจากห้องน้ำ
เพื่อจะคว้ากระเป๋าแล้ววิ่งหนีออกจากห้องน้องเต้ยแต่น้องเต้ยเนี่ยเห็นพอดี
ก็เลยเข้าไปเอามือเนี่ยปิดปากน้องเต้ย เลยถูกน้องเต้ยเนี่ยกัดที่นิ้วสะบัดหลุด
คือช่วงจังหวะนี้น้องเต้ยเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่า
เต้ยเนี่ยหนีตอนที่กัดที่นิ้วของของคนร้ายเนี่ยแล้วสะบัดหลุดออกมาเนี่ย
เต้ยวิ่งหนีไปแอบในตู้เสื้อผ้านะ
ใช่ค่ะแต่คนร้ายยังพยายามจะเปิดตู้เสื้อผ้าและลากน้องเต้ยออกมาเพื่อที่จะทำร้ายด้วย

ก็ได้ใช่ไหมถ้าไม่ได้ตั้งใจจะมาฆ่าชิงทรัพย์อะไรเขาขนาดนั้น
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ถ้าคุณบอกว่าแค่จะมาชิงทรัพย์เฉย
ตัวผู้ตายเขาอุตส่าห์ไปหลบในตู้แล้วอะ
แต่คุณยังลากเขาออกมาเพื่อที่จะทำร้ายเขาจนเขาตาย
เนี่ยสุดท้ายเนี่ยตำรวจไปเคาะห้องชั้นสาม
ที่มีพยานเขาบอกว่าเนี่ยเห็นชั้นห้ามาวนเวียนวนเวียนอยู่แบบมีพิรุษอะ
พอเคาะห้องชั้นสามดูเอ้ามีบาดแผลอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายจนได้นะฮะ
ลักษณะว่านั่งแค่เสพยาบ้าอยู่สูบยาบ้าอยู่
พอนั่งปลืออย่างนี้นั่งอย่างนี้
นั่งอยู่บันไดมาขั้นที่สองขั้นที่สาม

อย่างนี้ปุ๊บผมก็มองผมก็จ้องอยู่

ก็เดินเข้าห้องไป

ผู้หญิงสวยคนนี้สวยก่อนแน่นอนใช่ไหมฮะ
เพราะกลางวันจะไม่มีคนอยู่เลยชั้นผมจะมีผมอยู่คนเดียวกับหลานผม
ก็ขอบคุณลูกบ้านทุกคนที่พยายามจะให้ข้อมูลแจ้งเบาะแสกับตำรวจ

ใช่จนสุดท้ายก็จับคนร้ายได้
เพราะว่าไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดมีแค่ชั้นล่างชั้นเดียวนะคะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญ
งานศพของน้องเต้ยค่ะที่วัดพระงามจังหวัดนครปฐม
ญาติบอกว่าวันนี้มีคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม

ไปมอบเงินช่วยเหลือเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องพรรษาลูกชายวัยสี่ขวบของน้องเต้ยอะค่ะ นี่ฮะตัวนิดเดียว
คนในครอบครัวบอกว่าคือบางคนไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
เขาดูข่าว เขาดูข่าวแล้วเขาก็สงสารน้องเต้ยที่ถูกฆ่าตาย ครับ
เขาสงสารน้องพรรษาลูกชายของน้องเต้ยเข้ามาช่วย
มอบเงินให้ช่วยงานศพช่วยเป็นทุนการศึกษาทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

นี่ที่คุณตาบอกว่ายังบอกคุณแม่ยังไม่ได้ตายคุณแม่อยู่ในกล่องนี่เหรอ
คือน้องพรรษาเนี่ยนะจุดทูปไหว้แม่ใช่ไหมคะ
เหมือนที่คุณภาคภูมิเล่าไปเลยอะครับ
คุณตาบอกว่าคือพยายามจะบอกน้องว่าคุณแม่เสียชีวิตนะ
แต่น้องแบบไร้เดียงสามากอะค่ะจุดทูปแบบนี้
แล้วเดินไปที่โรงศพแต่น้องคงยังไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้คือโรงศพด้วยซ้ำ
น้องบอกว่าคุณแม่หลับอยู่ในกล่อง
น้องเรียกโรงศพว่ากล่องด้วยความไร้เดียงสาจริง
แล้วน้องพยายามจะเปิดโรงศพแต่น้องใช้คำว่าเปิดกล่องเปิดกล่อง
อยากจะหาคุณแม่ที่นอนอยู่ในกล่อง
คือญาติพี่น้องต้องพยายามอธิบายคุยกับน้องพรรษาให้เข้าใจอะนะคะ
นี่ผู้ต้องหามันจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันก่อเหตุมันลงมืออะไรไป

น้องยังเรียกหาแม่ตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมด้วยความที่น้องยังเด็กมากนะคะ
คือทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่บุญธรรมของน้องเต้ย ครับ
นางสมหมายอายุหกสิบเจ็ด แม่บุญธรรมบอกว่า
น้องพรรษาลูกชายของน้องเต้ยที่อายุเพิ่งสี่ขวบเนี่ยนะครับ
ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่
เรียกหาแม่ตลอดคือก่อนเกิดเรื่องเนี่ยค่ะ
ก่อนเกิดเรื่องไม่กี่วันน้องเต้ยโทรหาแม่นะคะคือแม่บุญธรรมอะนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านในตอนปีใหม่เดี๋ยวกลับ
เดี๋ยวจะมีของขวัญไปเซอร์ไพรส์ให้กับน้องพรรษาลูกชายด้วย
แต่ไม่ทันได้ไปเซอร์ไพรส์มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันซะก่อน
แม่บุญธรรมบอกว่าก็จะคุยกับน้องเต้ยเป็นประจำนะคะ
ด้วยความที่น้องเต้ยป่วยเป็นโรคพุ่มพวงด้วยค่ะ
เต้ยอยู่คนเดียวกลัวว่าน้องจะวูบหมดสติไม่มีใครเห็น
ส่วนหลานชายก็คือน้องพรรษา แม่บุญธรรมบอกว่า
เดี๋ยวเธอกับสามีจะเลี้ยงดูเองเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่ขวบหนึ่ง
ก็เป็นห่วงเหมือนกันไม่อยากจะให้หลานชายลำบาก
และอยากจะให้คนร้ายรับโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเลยได้ไหม
จะไปสะพายแม่ ไปหากับข้าวไว้ให้ลูก
กับคนบ้านนอกกันเนอะ เขาเป็นโรคประจำตัวอยู่ลูกพุ่มพวง
เราไม่ได้คิดว่าเขาจะตายทางนี้ไง เป็นห่วงเขา
แล้วเขาคุยว่าเขาซื้อรถไฟฟ้าไว้ให้ลูกเขา
อยากให้ประหารชีวิตคนตายมันพูดไม่ได้แล้ว
คนเป็นพูดได้กลัวเขาจะไม่ทำความดี
ก็คือเอาให้ถึงที่สุดเนอะ จ้ะ

ประหารชีวิตเขาเลย คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้หนึ่งในประเด็นสำคัญก็คือ

ตัวแทนของคณะกรรมการนิติคอนโดในที่เกิดเหตุเนี่ย
รวมถึงเจ้าของห้องก็

คนย้ายออกจากคอนโดเยอะมากแต่เขาบอกว่า
คือไม่ใช่ย้ายออกเพราะว่าเกิดเหตุการณ์นี้อย่างเดียวนะ
คือส่วนใหญ่ย้ายออกเพราะครบสัญญาเช่าสิ้นปี
แต่เขาไม่รอจนครบสัญญา อืม
ออกก่อนเลยออกเลยออกก่อนสิ้นปีเพราะเหตุการณ์แบบเนี้ยคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกันเขาเขาไม่สบายใจที่จะอยู่ต่ออ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการกลัวผงกลัวผีอะไรนะเอาจริงจริงเขากังวลเรื่องของความปลอดภัยเขากลัวตายใช่ไม่ใช่กลัวผีกลัวอะไรเขากลัวว่ามันไม่ปลอดภัยเขาออกกันก่อนเลยนะคะนิติคอนโดก็เลยบอกว่าเอาอย่างงี้เดี๋ยวจะวางแผนในอนาคตเพื่อให้ลูกบ้านมั่นใจในเรื่องของความ

โมงละค่ะแต่อาจจะ ให้มันละเอียดนะคะแล้วดูให้ละเอียดขึ้นเพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยทุกห้องที่ย้ายออกก็คือมีการแจ้งมาแล้วนะคะแล้วพอดีเหตุการณ์มาเกิดก่อนคือมาเกิดวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ส่วนห้องที่น้องเต้ยอยู่เป็นห้องที่น้อง
เช่าจากเจ้าของอีกทอดหนึ่งอะนะคะ ทางเจ้าของก็บอกมาว่าเดี๋ยวจะทำบุญที่ห้องแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำบุญวันไหนวันนี้ก็มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเต้ยน้องเต้ยเช่าห้องนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ครับ
อืมแล้วน้องก็อยู่คนเดียวเจ้าของห้องบอกว่าก็ไม่คาดคิด
ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ครับ ก็หวังว่าจะเป็นสิ่งที่ทุกทุกที่พักอาศัย
เนอะทั้งคอนโดทั้งอพาร์ทเมนต์ทั้งหอพักต่างเนี่ย
ในยุคนี้สมัยนี้คุณจะต้องมีกล้องวงจรปิดแล้วล่ะ
ไม่อยากจะให้เป็นลักษณะวัวหายล้อมคอกป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ
เพราะว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดในปัจจุบันมันไม่ได้แพงแบบโอ้โหแพงมากมายมหาศาลนะฮะ
มันสามารถที่จะเอามาดูแลคนที่อยู่ร่วมกันในชุมชนในอาคารที่พักแห่งนั้นได้นะฮะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องการแก้ปัญหาปลายเหตุว่าโอ้โหจะมาไล่ตามจับเวลาเกิดเหตุด้วยกล้องวงจรปิดนะ
มันเป็นการป้องปรามนะฮะ เป็นการตรวจสอบป้องปรามได้ว่ามีใครเนี่ยแปลกหน้าเข้ามาก่อเหตุ ค่ะ
ว่าคนในพื้นที่เดียวกันไปไล่เคาะห้องไปงัดห้องใครอะไรยังไงเนี่ยอันนี้มันตามหาตัวได้
นี่ไงค่ะเพราะว่าจากเรื่องเล็กน้อยที่อาจจะมองข้ามไปว่าเอ๊ะคนเข้ามาใครก็ไม่รู้
มาแอบเปิดประตูมาเปิดลูกบิดประตูมันไม่ใช่เรื่องเล็กไงเพราะสุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มันมีคนตายอะ
ถ้าไล่เจอตั้งแต่ตอนนั้นนะใช่ไหม ที่น้องเต้ยบอกโดนงัดสองรอบเนี่ย ใช่ ตั้งสองรอบอะค่ะ
รอปภมาเปลี่ยนลูกบิดให้สองรอบแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยใครงัดเนี่ย
ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าคือนายนัทชัยเนี่ยป่านี้ก็อาจจะไม่เกิดเรื่องขึ้นก็ได้
นี่ตอนที่มาซ่อมห้องน้องเต้ยเนี่ยฮะน้องเต้ยก็โพสต์ในเฟซบุ๊กเอาไว้
ส่วนผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับนายนัทชัยอาจสามารถหรือว่าในบังอายุสามสิบเอ็ดปี
วันนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ที่สพบางพลีนะฮะ
เมื่อวานนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพมาเรียบร้อย
วันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวออกมาสอบปากคำ

เดี๋ยวพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนสพบางพลี
จะนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดสมุทรปราการฝากขังนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าโทษหนักขนาดนี้พนักงานสอบสวนก็คงจะคัดค้านการให้ประกันตัวนะฮะ ค่ะ